มาดูเรื่องดีที่ทำให้ยิ้มได้กันหน่อยนะคะ

หมินเงินน้อยอย่าคอยวาสนา
น้องผู้ชายคนนี้ชื่อว่าน้องเวียเก้าขวบ

ทำเคลปขายในช่วงวันหยุดที่

เตาที่เขาทำเครปให้หน่อยได้ไหม

แล้วน้องมันมากางโต๊ะขายแบบนี้
อันละสิบบาท น่าทานมากแล้วน้องทำเก่งมากเห็นไหม น่าทานน่าทานนะ
วิธีการที่จะเทแป้งลงไปแล้วก็คือนี่เนี่ยวนแป้งแบบนี้
ดูคล่องนะ ถ้าพี่ทำนะไอ้ม้วนเมื่อกี้แตก ใส่ ซองไม่ได้ เละ ไม่ได้ กิน
เออจริงน้องเก่งมากน้องเวียคนนี้นะคะ
ชื่อจริงก็คือเด็กชายกลวัฒน์แอบโสมอายุเก้าขวบเท่านั้นนะคะ
จะบอกว่าลีลาเนี่ยเต็มสิบพี่ไม่หักรสชาติเดี๋ยวขอชิมก่อนนะน้องเวีย
แต่ว่าชาวบ้านบอกว่ารสชาติดีนะจริงไม่หรอก
อยากจะอ้อนให้น้องเวียทำให้กิน นะคะน้องเวียเนี่ยเออ
กำลังเรียนอยู่ชั้นปสามโรงเรียนชุมชนโนนแดงนะคะ
น้องจะใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนเนี่ยแหละในช่วงวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์
มาตั้งโต๊ะขายเครปอยู่ที่ตลาดเย็นหน้าตลาดเทศบาลโนนแดง
ก่อนหน้านี้น้องเวียคนนี้เขาไม่เคยนิ่งดูดายนะคะ
ช่วยพี่สาวแล้วก็พี่เขยขายข้าวเหนียวหมูปิ้งมาก่อน
ทีนี้เห็นเขาขายแล้วได้เงินอยากมีร้านเป็นของตัวเอง
เพื่อหารายได้ที่จะไปจุนเจือครอบครัวในช่วงโควิดระบาดนะคะ
น้องเวียทำไงคราวนี้ไปเปิดโซเชียลเลย
เปิดยูทูปแล้วก็ไปเรียนจากยูทูปนะคะ
ขอให้ที่บ้านลงทุนซื้อเตาไฟฟ้าแบบนี้ให้เพื่อมาทำเครป
สูตรการผสมเครปได้มาจากไหนก็ได้มาจาก ยูทูบ นั่นแหละ อืม
ทดลองทำจนอร่อยได้ที่เอาล่ะก็เปิดขายได้เลยนะคะ
ขายดีค่ะไส้ก็มีทั้งไส้หวานไส้เค็มราคาเริ่มต้นสิบบาทนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วอย่ากระนั้นเลยใครที่ผ่านไปผ่านมาตลาดเย็นเทศบาลตำบลโนนแดง
อุดหนุนพ่อค้าตัวน้อยตัวนี้ได้นะคะคนนี้ได้นะคะ
ราคาก็เป็นกันเองราคามิตรภาพแล้วก็คุณภาพก็ดีเยี่ยมจ้ะ
เก่งจริง พับสวยด้วยเนอะ ไม่แตกด้วย ใช่
น้องเวียพี่อยากกินบ้างอะ อ้อนเก่งอะไร